ดินทางมาถึงคืนสุดท้ายแล้วนะคะสำหรับงานสวดพระอภิธรรมค่ะ
ศพของนักแสดงตลกนะคะโป๊งเหน่งเชิญยิ้ม
ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ
โดยเมื่อคืนวานนี้นะคะมีเพื่อนพี่น้องร่วมวงการศิลปินตลกค่ะ
เดินทางมาร่วมไว้อาลัยเป็นจำนวนมาก
ไม่ว่าจะเป็นพี่นุ้ยเชิญยิ้มพี่เท่งเถิดเทิง
พี่เด๋อดอกสะดาวแล้วก็คุณชมพู่ก่อนบ่ายค่ะ
และเมื่อวานนี้ค่ะเป็นวันสลากินแบ่งรัฐบาลออกด้วย
แน่นอนค่ะเมื่อครั้งที่พี่โป๊งเหน่งนั้นยังมีชีวิตอยู่
ก็เป็นอีกหนึ่งคนค่ะที่ชื่นชอบเรื่องการเสี่ยงโชค
แล้วก็ดวงดีมากให้โชคแฟนคลับอยู่บ่อย
และในวันที่จากไปค่ะพี่โป๊งเหน่งเองเนี่ย
ก็ยังไปให้โชคกับแฟนคลับแล้วก็คนที่มาร่วมงานได้รับทรัพย์อีกด้วย
รวมไปถึงครอบครัวค่ะโดยเฮงค่ะ

ซึ่งเป็นเลขห้องที่คุณพ่อนอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล

มาหาครอบครัวอีกด้วยค่ะ แต่นะพี่นะ โอเค
ของแม่ก็คือนอนอยู่พ่อนะครับเป็นคนขี้แกล้ง

อย่างนี้เขาก็มาจู้ใส่แม่
แล้วแม่ก็พูดไว้ว่าไปนะอย่ามานะฉันกลัวนะ

บ้านบ้านเราไม่ถ้าพ่อไปให้คนอื่นแล้วไม่ให้บ้านเราเนี่ย

ไม่ว่าจะเป็นเลขห้องที่โรงพยาบาลเขาศูนย์ห้า
ใช่ครับแล้วก็ฝาลงนะครับ
แต่ว่าคุณแม่ซื้อสามตัว
พอดีแปดสามแม่ก็บอกว่าแปดสามจะไปเชื่อมอะไรก็ดี
พอดีผมบอกว่าพ่อเขาตายตายในสี่
ก็ซี้ไงแปลว่าตายก็เลยเอาแปดสามสี่
สรุปก็ถูกแปดสามสี่ด้วยอ่าสามตัวหน้าครั้งที่สอง

เอาไม่เคืองกันนะคะมีแต่ความรักให้
แล้วก็อย่างที่บอกค่ะไปตอนต้นนะคะว่า
เมื่อวานนี้มีศิลปินตลกมาร่วมงานมากมายเลย
รวมไปถึงพี่นุ้ยเชิญยิ้มค่ะแล้วก็พี่ใจแอ้นเชิญยิ้มด้วย
ได้มาร่วมงานตั้งแต่คืนแรกนะคะ
โดยพี่นุ้ยค่ะก็ยังทำดนตรีมาจัดแสดงภายในงานของพี่โป๊งเหน่งด้วย
ตั้งแต่คืนแรกจนคืนสุดท้ายนะคะ
พี่นุ้ยเนี่ยบอกว่าตั้งใจทำให้กับพี่ชายคนนี้เป็นครั้งสุดท้ายค่ะ
หมดเลยเอามา จัดไป

มันเป็นของธรรมดาเป็นสิ่งที่ไม่คาดคิด
ก็ขอให้พี่ไปสู่ภพภูมิที่ดี
ถ้าหากว่าชาติหน้ามีจริงนะครับ
ก็อยากจะเกิดมาเป็นเพื่อนร่วมงาน
เป็นพี่เป็นน้องสร้างรอยยิ้ม

ให้กับทุกคนได้มีความสุขแบบนี้กันอีก
ก็ขอให้ไปสู่พบภูมิที่ดีนะเพื่อนเนาะ
ก็เราทำบุญกันมาแค่นี้
โอ้โหทุกคนนี้มาร่วมงานด้วยใจจริงนะคะ
เช่นเดียวกับนักแสดงตลกค่ะแล้วก็พิธีกรสาวพี่ชมพู่ก่อนบ่ายค่ะ
ที่บอกว่าวันนี้ตั้งใจมาแสดงความอาลัยพี่โป๊งเหน่ง
เปรียบเสมือนเป็นพ่อเลยแล้วก็เป็นครูคนแรกนะคะ
ที่สอนให้ชมพู่เนี่ยได้เป็นนักแสดงตลกมากความสามารถ

กับพี่โป๊งเหน่งนะคะต้องบอกว่าเหมือนเป็นพ่อด้วย

เพราะตอนเข้ามาใหม่ก็เจอพี่โป๊งเหน่งเลย
แล้วก็จะคอยบอกว่าชมพู่ต้องเล่นแบบนี้นะลูก
จังหวะแบบนี้เฮ้ยอันนี้ไม่ดีอันนี้ดีอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็ค่อนข้างผูกพันมากค่ะ
ไม่ต้องห่วงแล้วไม่ต้องเหนื่อยแล้วไม่ต้องเจ็บแล้ว
ไปนอนหลับพักผ่อนให้สบายไปอยู่ในพบภูมิที่ดีนะคะ
และเมื่อคืนนี้ค่ะทั้งก่อนแล้วก็เริ่มพิธีสวดพระอภิธรรมนะคะ
แล้วก็หลังสวดพระอภิษฐรรมค่ะลูกชายพี่โป๊งเหน่งนั้น
รวมไปถึงเหล่าศิลปินตลกค่ะก็ผลัดกันขึ้นร้องเพลงแล้วก็แสดงตลกนะคะ
แขกที่มาร่วมงานได้ชมกันเช่นเคย
ซึ่งแต่ละเพลงเนี่ยทุกคนเลือกมาร้องนะคะ
ล้วนแต่เป็นเพลงที่พี่โป๊งเหน่งนั้นชื่นชอบเมื่อครั้งยังมีชีวิตอยู่ค่ะ
พี่เมคิน ที่รักเนื้อนวลอย่างสุดซึ้ง

สังเกตได้อย่างหนึ่งนะแสดงตลกนี่เขาเสียงดีร้องเพลงเพราะกันทุกคนเลย นะคะ ใช่ค่ะ
โดยในวันนี้ค่ะก็จะมีพิธีชาปนกิจขึ้นในเวลา สิบหกนาฬิกาค่ะ
หลังจากนั้นนะคะทางครอบครัวแล้วก็เหล่าเพื่อนพี่น้องศิลปินตลก
คุณผู้ชมสามารถติดตามภาพบรรยากาศได้ทางบันเทิงไทยรัฐของเรานะคะ
เรามีภาพบรรยากาศมาให้ชมด้วยค่ะติดตามกันได้ค่ะ
แสดงความเสียใจกับครอบครัวอีกครั้งนะคะ